เหลือมค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดกำแพงเพชรมันหิวโซ
คือด้วยความหิวเนี่ยอะไรก็ทำหมดแล้วนะคะ
นู่นค่ะปีนขึ้นไปความสูงเจ็ดเมตร
ไปจับนกพิราบกิน โอ้โหพยายาม
มีขาเดียวค่ะงูเหลือมตัวนี้

ขอบคุณนะคะที่ถามให้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเล่นใหญ่ไฟกระพริบมากเลยนะคะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยกู้ภัยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคนใช่ไหม
ซ้อนท้ายมาแบบนี้ค่ะพร้อมกับอุปกรณ์
ไม้คล้องคองูแต่พอแงนหน้าขึ้นไป
จุดที่งูเหลือมมันซ่อนตัวอยู่มันติดอยู่นะ
เห็นไหมฮะด้านบนนู่นไม่ไหวฮะสายหัวทันที
ใช้ไม้แค่นี้เอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำต่อคือ
โทรเรียกรถกระเช้าเข้ามาเสริมกำลังแบบนี้มาถึงแล้วนะคะ
รถกระเช้าขององค์การบริหารส่วนตำบลโพทองอำเภอปางศิลา
ของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะอำเภอปางศิลาทองนะคะ
ฮีโร่ตัวจริงค่ะขับรถกระเช้ามา
ที่ตลาดหินชะโงกพอมาถึงแล้วทำไงนั่นแหละค่ะ
กู้ภัยก็ต้องไปอยู่ในกระเช้านั้นแล้วก็ขึ้นไปกับรถกระเช้านะคะ
พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บไปงัดไปแงะงูที่มันอยู่ใต้หลังคา
แต่ความยากลำบากมันอยู่ที่ไม่ใช่ความสูงอย่างเดียวนะ
เห็นไหมคะมีตาข่ายกันนกพิราบต้องมุดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งด้วย
แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของกู้ภัยนะคะ
สามารถจับงูเหลือมมือเปล่ามาได้แล้วเอาตัวลงมาด้านล่างได้อย่างราบรื่นแบบนี้
สัดส่วนกันหน่อยซิความยาวสักประมาณ
ก๊อฟกะด้วยตาเปล่าเท่าไหร่
เมตรไหมสองเมตรสองเมตรครึ่ง

ใช่เจ้าหน้าที่ก็เลยจับมันใส่ถังเขียวที่ปิดฝา

ทีนี้ตามเคล็ดของความเชื่อของชาวบ้าน
ชาวบ้านเชื่อว่าถ้างูเข้าบ้านเขาจะมาให้โชคให้ลาบใช่ไหม

ชาวบ้านที่มามุงดูการจับงูครั้งนี้ก็ไม่ได้ดูเปล่านะจ๊ะ
ส่องไปที่หมายเลขทะเบียนรถกระเช้าด้วย
อะไรอะ แปด สอง ขีด เจ็ด เก้า แปด
พร้อมกับบ้านเลขที่ตรงนี้สถานที่ตรวจสภาพรถนะจ๊ะ
เลขที่สามเก้าห้ารวมทั้งความยาวของงูสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เพื่อไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบตามระเบียบนะจ๊ะ